ที่จังหวัดยะโสธรนี่คุณขาสองกิโลเมตรไปแล้วแถว
ยาวมากต่อคิวกันยาวเหยียดสองกิโลเมตรเลยนะคะ
สำหรับผู้ที่มารอรับสิ่งของก็คือเป็นถุงยางชีพนะ
เขามารอรับที่ห้างสรรพสินค้าของชาวเมืองเยอะโสธร
เขาแจกกันนะคะเขาแจกอะไรกันบ้างคุณผู้ชม
แจกไข่ไก่สามหมื่นฟองเส้นหมี่ด้วยปลาดุกด้วย
ยากันยุงและก็ขนมค่ะก็มีชาวเยอะโสธรกว่า สองพัน คนนะคะ
เข้าคิวรับกันแบบนี้โดยเขาก็อย่างที่บอกแหละว่าควบคุมเรื่องของระยะห่างกันอย่างดีนะคะ
มีการรักษาระยะห่างมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกๆ
คนแล้วงานนี้มีพี่เจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานราชการนะคะต้องขอบคุณพี่เขามากเลย
แล้วอีกหนึ่งที่ค่ะที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพิจิตร
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พิจิตรนะคะพร้อมด้วยบุคลากรก็ได้นำถุงยังชีพที่บรรจุสิ่งของที่สำคัญนะ
ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะข้าวกล่องนะไปมอบให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในชุมชนรอบ
วิทยาลัยและก็พื้นที่ใกล้เคียงซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรด้วยนะคะ ครับ
พระราชสิทธิเวทีค่ะเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรท่านก็บอกว่า
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะทางคณะสงฆ์จังหวัดพิจิตรได้ทำการแจกสิ่งของยังชีพให้กับชาวบ้าน
ตามพระดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วกว่า หนึ่งแสน กล่องนะคะ
นี่ยังไม่นับรวมพวกเจลแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นที่ไปมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดอีกด้วยนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้ก็คือมอบให้กับประชาชนก่อนนะคะ
ส่วนบางส่วนก็จะไปมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดพิจิตรด้วย เยี่ยมไปเลยนะ อีกหนึ่งอย่างนะ